ท่านผู้ชมครับก็สร้างความแปลกใจกันพอสมควรนะฮะ
แต่ก็ทุกคนล้วนแต่อนุโมทนาบุญนะฮะเพราะว่าท่านอดีตพบตรนะครับ
ท่านเข้าอุปสมบททันทีนะฮะนี่ฮะพระรูปกลางรูปนี้ครับ
ที่สวมแมสสีขาวนี่ฮะ ก็คือท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาหลังจากเกษียณอายุราชการเมื่อ สามสิบ กันยายนนะครับ
ส่งมอบตำแหน่งหน้าที่ให้กับพบตรท่านใหม่เรียบร้อยนี่ฮะ
ท่านก็อุปสมบททันทีนะครับที่วัดหงรัตนารามราชวรวิหารย่านฝั่งทนนะครับ
ท่านได้ฉายาทางพระนะครับก็คือจินตชโย หมายถึงผู้ชนะจิตใจยิ่งใหญ่นะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับส่วนเมื่อเช้าท่านก็ออกรับบาทนะฮะ
บินทบาทร่วมกับพระสงฆ์รูปอื่นด้วยนะครับอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์นะครับท่านเป็นผบตรคนที่สิบเอ็ดนะฮะ
ท่านก็ได้รับการเรียกขานว่าบิ๊กแป๊ะตอนที่ทำหน้าที่อยู่นะครับ
ตอนนี้ท่านก็เป็นหลวงพ่อแป๊ะแล้วนะครับก็ทราบกันดีว่าเป็นสายสืบมือดีนะครับ
มีฝีมือระดับพระการได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ประสานสิบทิศด้วยนะครับ
ท่านก็ร่วมงานกับหลายคนนะฮะในตำรวจใหญ่นะครับ
ชีวิตราชการส่วนใหญ่หน่วยงานหลักจะอยู่ที่สอบสวนกลางมาอยู่นครบาลด้วยนะครับ
เป็นชุดอรุณฑราชด้วยนะฮะชุดปราบจราจนด้วย
ก่อนจะขึ้นเป็นผบตรแล้วก็เกษียณอายุราชการนะฮะ ค่ะ

ทีนี้ก็ขอต่อเนื่องกันที่เรื่องของวงการตำรวจเลยนะคะ
บตรคนปัจจุบันนะคะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ได้มีการมอบนโยบายการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้กับตำรวจตั้งแต่ระดับผู้บังคับการ
ถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งใหม่นะคะ
มันมีเรื่องของการยกเลิกการตั้งด่านนะคะ

ใช่ค่ะคือบอกว่านโยบายเร่งด่วนที่เริ่มปฏิบัติแล้ว
ก็คือการสั่งยกเลิกการช่วยราชการ
เพื่อให้การจัดสรรคนในหน่วยงานต่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น
ต้องไม่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างเด็ดขาด
ยกเลิกการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
รวมถึงด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
เพราะได้รับการร้องเรียนจากประชาชนเยอะ
หลังจากนี้จะมีการปรับปรุงแนวทาง

แล้วก็จะต้องให้ประชาชนรับทราบขั้นตอน

ชนเข้าใจว่า สิทธิของเขาคืออะไรบ้างเวลาเขาเจอด่านตรวจ ยกตัวอย่างเช่น ผมคิดว่าเราไม่ควรยอมให้ตำรวจสายตรวจสองคน จับคนตรวจปัสสาวะกลางถนน มันไม่ควร
เป็นแบบนั้น ถ้าเห็นว่าเขาควรจะต้องถูกตรวจ ก็ต้องพาไปตรวจที่โรงพัก ด่านไหนที่เป็นด่านที่ถูกต้องถาวรจริง ๆ หรือจุดตรวจจุดสกัดไหน ประชาชนควรจะ
ขั้นตอนการเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบ

อะไรที่เป็นตัวมั่นใจว่าเขาไม่ถูกโกง

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมีการสั่งแก้ปัญหาลักลอบ
เล่นการพนันทุกชนิดทั้งบ่อนขนาดใหญ่
การพนันออนไลน์ก็จะมีทีมตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ทุกพื้นที่นะคะ
ถ้าตำรวจพื้นที่ไหนปล่อยประละเลย

รวมทั้งต้องทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
จากนี้ไปค่ะจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ห้าพัน ตัว
ตรอกซอกซอยจุดเสี่ยงต่างทั่วกรุงเทพ
ภายในสี่เดือนนะคะครับกล้องวงจรปิดต้องเสร็จต้องติดให้ครบ
ทีนี้ค่ะจะมีอยู่เพจหนึ่งที่เขาจะตรวจสอบเรื่องของการตั้งด่านของตำรวจนะคะ
ของนายเกรียงไกรไทยอ่อนนะคะเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะคะ
เขาก็แชร์คลิปนี้คนแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
ก็เขาบอกว่าก็ต้องรอดูว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหม
นโยบายต่างลูกน้องจะทำได้ไหม
แล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นในแง่ที่ว่าบางคนเขาก็เห็นด้วย
แต่บางคนก็มองว่าถ้ายกเลิกการตั้งด่านแบบทั้งหมดเลย

เดี๋ยวฟังเสียงนายเกรียงไกรหน่อยค่ะ ที่ท่านให้ความสำคัญผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็
มันเริ่มเริ่มกันใหม่ไม่ใช่ว่าอย่างที่ท่านพูดก็ถูกไม่ใช่ว่าให้หยุดให้หยุดให้หยุดตลอดไปไม่ใช่แต่ให้หยุดเพื่อจะหามาทบทวนกระบวนการวิธีการทำงาน ให้มันได้ประโยชน์ทุกฝ่ายทั้งประชาชนแล้วก็ทั้งทั้งเจ้าที่ตำรวจก็จะได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรง
เกิดข้อครหาเคลือบแคลงสงสัย เพราะว่ามันไม่ใช่ได้เฉพาะประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย คือถ้าพลาดมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็โดน
โดนใช่ไหมโดนหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
มันก็เป็นการป้องกันป้องกันทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ไม่ได้ไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่ามองว่าอย่ามองว่าประชาชนได้อย่างเดียว

ทำอะไรก็ทำให้มันจริงจังประชาชนจะได้อุ่นใจแค่นั้นนะครับ
ประชาชนรักตำรวจอยู่แล้วอยากรักตำรวจด้วย
คือประเด็นก็คือพบตรบอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับเรื่องร้องเรียนเยอะ
เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งด่านตรวจจุดสกัดแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้การยกเลิกไม่ได้ยกเลิกแบบถาวร
จะมีการประชุมพิจารณากันอีกทีถึงขั้นตอนการตั้งด่านในลำดับต่อไป
ถ้าจะมีการตั้งด่านในลำดับต่อไปเดี๋ยวจะต้องแจกแจงให้ประชาชนได้รับทราบด้วย
ใช่จะได้ไม่ต้องมีเรื่องร้องเรียน